คุณผู้ชมมาดูเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิรีขันธ์กันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านไปพบศพหญิงสาวซึ่งก็สืบทราบต่อมาก็คือเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ
สภาพศพเนี่ยคือถูกมีดจ้วงแทงที่ลำคอประมาณเจ็ดแผลแล้วก็ถูกของแข็งเนี่ยนะคะ
ทุบเข้าที่กกหูบาดแผลชะกันเลยนะ ตำรวจคาดว่าศพเนี่ยคือน่าจะถูกทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว
เพราะสภาพศพมันขึ้นอืดแล้วก็เหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
หลังจากถูกฆ่าก็ถูกเอาศพเนี่ยไปยัดใส่กล่องพลาสติกขนาดใหญ่มีผ้านวมมีหมอนปิดทับไว้อะค่ะ
แล้วกล่องไปพบในห้องน้ำของบ้านเช่าหลังหนึ่งที่บ้านภูตะวันซอยห้า
ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปพบสักประมาณทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้
ตำรวจไปตรวจสอบสภาพศพนะอย่างที่บอกไปก็คือถูกของมีคมมีดเนี่ย
แทงที่ลำคอเจ็ดแผลกกหูขวาก็ถูกของแข็งทุบ เป็นบาดแผลชะกัน
ต่อมาญาติก็เดินทางมาดูนะมาดูศพแล้วก็ยืนยันว่าผู้ตาย
คือนางสาวสุชาพัฒน์ฮีรันพันธโชธหรือว่าไก่อายุสามสิบเก้าปี
ผู้ตายคนนี้นะคะมีอาชีพขายสินค้าออนไลน์
เป็นคนกรุงเทพนี่แหละค่ะ ตำรวจยังไปพบด้วยนะคะ
พบมีดเนี่ยมีดทำครัวเปื้อนเลือดอยู่ที่อ่างล้างหน้า
หนึ่งเล่มตกอยู่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนหน้าบ้านพบรถเก๋งเชฟโรเลสสีดำ
หมายเลขทะเบียน สี่ กไก่งงสี่สี่สามหนึ่ง กรุงเทพ
ของผู้ตายก็จอดอยู่หน้าบ้านด้วย คือที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ญาติของผู้ตายเนี่ยเนื่องจากว่าเธอเป็นคนกรุงเทพ
อยู่ในท้องที่สอนอประเวทเธอหายไปก่อนหน้านี้
ญาติของเธอก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอประเวศ หลังจากนั้นก็สืบทราบว่า
เธอก็คือผู้ตายขับรถไปหาแฟนที่หัวหิน
ตำรวจสนประเวทก็เลยประสานกับตำรวจสพหัวหินนะคะ
ว่าให้ติดตามหารถคันดังกล่าวจนกระทั่งมาเจอรถของเธอเนี่ย
จอดอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
เนี่ยนะคันนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าได้รับแจ้งเหตุ ว่ามีคนถูกรถไฟทับเสียชีวิตที่บริเวณทางตัดรถไฟ
ถนนพุหวาบบางควาย ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เป็นรถไฟขบวน สามสิบสี่ กรุงเทพสุไหงโกลก
แล้วก็ไปพบกับรถจักรยานยนต์ทะเบียน หนึ่งกไก่ชชิง หกห้าเก้าหก ประจวบคีรีขันธ์ของผู้ตายจอดอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่าขณะจอดรถรอให้รถไฟเนี่ยมันผ่านเห็นผู้ตายเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานมาจอดทิ้งไว้
รถจักรยานยนต์มาจอดทิ้งไว้แล้วจู่ก็วิ่งเลยค่ะวิ่งมานอนบนรางรถไฟ
ให้รถไฟที่กำลังแล่นมาเนี่ยแล่นมาด้วยความเร็วนะ เหยียบร่างติดไปกับรถไฟระยะทางเนี่ยที่ถูกลากไปเนี่ยครับ
ยาวกว่า ยี่สิบ เมตร เสียชีวิตค่ะ ตรวจสอบในตัวผู้ตายไม่พบเอกสารใดๆ แต่พบเอกสารในรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ระบุชื่อใบจ้างงานคือนายดิตธวัฒน์เจมส์รอสทำงานอยู่ในอำเภอหัวหิน
กู้ภัยก็เลยนำศพไปรักษาไว้ที่วัดถ้ำแก้วจังหวัดเพชรบุรีเพื่อรอให้ญาติมารับศพ
เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับศพแรก ที่เป็นผู้หญิงที่ไปถูกฆ่าแล้วก็ยัดใส่ถังเนี่ยนะคะ
คือมีรายงานข่าวบอกว่าผู้ตายที่ถูกรถไฟทับเนี่ย
อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าแล้วก็ยัดใส่กล่องที่ทาวน์เฮาส์ที่หัวหินนะ
วันนี้ตำรวจค่ะเข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง

พลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคิริขันเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางไปประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนสพหัวหิน
สืบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายคดีก็
ใช้เวลาในการประชุมก็ร่วมแล้วกว่า สอง ชั่วโมงนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีรขันบอกแบบนี้
บอกว่าคดีนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแหละในเรื่องของหลักฐานต่าง
อาวุธมีดทั้งรถยนต์ของผู้ตายทั้งคราบเลือดต่างในจุดเกิดเหตุ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม
พยายามที่จะไม่ให้พยานหลักฐานต่างถูกเคลื่อนย้าย
ส่วนกรณีชายหนุ่มที่นอนให้รถไฟทับเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนั้น
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยอมรับนะว่าสองคดีนี้มีความเชื่อมโยงกัน
เนื่องจากการสอบสวนพบว่าผู้เสียชีวิต เป็นคนเช่าทาวน์เฮาส์ที่ไปพบศพหญิงสาว
นอกจากนี้นะคะแนวทางการสอบสวนคนร้ายรายนี้ก็คือนายดิฐวัฒน์เจมส์รอสอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นนุ่มลูกครึ่งไทยสวิสเตอร์แลนด์ซึ่งทำงานเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอหัวหิน
แล้วก็มีบ้านพักในเขตเทศบาลเมืองหัวหินด้วย
คือคดีสองคดีนี้เนี่ย มันเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกันเพราะว่าผู้ตายที่ไปนอนให้รถไฟทับตายเนี่ย
เป็นคนที่ฆ่าหญิงสาวแล้วก็หมกศพเอาไว้ ในบ้านพักที่หัวหินนะครับ
จากการสืบสวนของตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับทำให้ไล่เลี่ยงเหตุการณ์ทราบว่าช่วงเกิดเหตุ
ก็คือวันอังคารที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
นายดิตธวัฒน์ที่เสียชีวิตที่ให้รถไฟทับเนี่ยนะ
ได้ติดต่อโทรศัพท์เรียกผู้หญิงที่รู้จักกัน
ก็คือหญิงสาวที่ตายอยู่ในทาวน์เฮาส์
ให้ขับรถมาพบที่ทาวน์ฮาวส์นะครับ
แล้วมีปากเสียงทะเลาะกันแบบรุนแรง

ใช้มีดกระหน่ำแทงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต
แล้วก็อำพลางศพด้วยการยัดศพใส่กล่องพลาสติก
แล้วทิ้งไว้ในห้องน้ำล็อกประตูบ้านด้วย
ตั้งแต่เก้าตุลาคมนะวันอังคาร
แล้วตัวเองก็ออกไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งตำรวจสืบสวนจนพบศพ
เพราะว่าญาติเขาก็แจ้งคนหายเอาไว้

แล้วก็ตามจนพบศพเพราะว่าเขาไปเจอรถของฝ่ายผู้ตายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
มาจอดอยู่ที่บ้านแห่งหลังนี้

นายดิตธวัฒน์คาดว่าจะเกิดความเครียดนะครับ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน
แล้วก็ไปที่ทางตัดรถไฟ
นะครับ ก่อนที่จะโทรศัพท์นะฮะไปหาภรรยาเขามีภรรยาแล้วนะ
โทรศัพท์ไปบอกสั้นบอกแค่ว่าพี่ขอโทษนะ
แล้วก็วางสายไปเลยนะครับแล้วก็นอนให้รถไฟทับจนเสียชีวิต
เป็นคนที่เช่าครับครับซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนนะฮะชัดเจน
แต่นี้ก็อยู่ที่ว่าพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็เรื่องการสอบสวนพยานแวดล้อม อาจจะได้แค่ไหนยังไง
ก็กำลังขมวดอยู่แม่คงคนเดียวเนี่ยครับ
ครับครับ ที่สาเหตุที่แบบลงมือขนาดแทง
ก็คงจะบันดาลโทษะนะครับเพราะว่าลักษณะน่าจะบันดาลโทษะ
แต่เรื่องอะไรยังไงก็อยู่ระหว่างการสอบสวน อืมนะฮะ
ก็คาดว่าฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด
แล้วไปแทงเขาที่ตายเนี่ยแทงเขาถึงเจ็ดแผลนะครับ
แล้วก็อำพลางศพเอาไว้สามวันแต่ว่าจะมาจากสาเหตุอะไร
อันนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสืบสวนสอบสวนเพิ่มนะครับ
ศพของหญิงสาวที่เสียชีวิตตอนนี้ญาติก็ รอรับศพอยู่นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วผู้ที่ก่อเหตุก็ ฆ่าตัวตายหนีความผิดไปนะครับ